เรื่องราวแปลกประหลาดกันบ้างนะครับ
อึงอ่างโอ้โหตัวสีขาวจั๊วเลย

ชาวบ้านที่จับได้บอกว่ามันน่าจะมาให้โชค
โอ้โหตัวขาวขนาดนี้คุณอริยากลัวไม่กล้ามองใช่ไหม

อย่างกบอย่างเขียดอึงอ่างใช่ไหม

ก็คือนางอรไทยจงพึ่งกลางอายุห้าสิบปี

บ้านลำไซกงตำบลบ้านราช

ราชศรีมาเอามาโชว์ให้กับผู้สื่อข่าวได้ดูกัน

ก็มาดูกันด้วยเหมือนกันนะครับ

ที่กำลังเป็นอึ่งรุ่นสาวกำลังตั้งท้อง

บางคนเกิดมาเจ็ดสิบปีแล้วยังไม่เคยพบ
อึ่งเผือกอึ่งขาวขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ

มีคนติดต่อมาขอซื้อด้วยเหมือนกันนะ

และสิ่งที่เธอพูดก็คือบอกว่า
ราคาเนี่ยถ้าเขาขายกันอึ่งแบบนี้

แต่ถ้าเป็นอึ่งสีทองจะขายอยู่ที่ตัวละ แปดหมื่น บาทอยู่เลย

คือไปเจอเจ้าอึ่งตัวนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน
แหมมันช้าไปวันหนึ่ง

เผื่องวดหน้านะมันจะให้โชคให้ลาบกันอีกนะครับ
นี่ก็เรื่องของสัตว์แปลกประหลาดนะฮะ
ใช่ค่ะแหมตัวขาวอึ่งเผือก